ต่อกันที่เรือนขวัญตั้งสมาธิให้มั่นปากกากระดาษมีหรือยัง
ยมนะจ๊ะ คุณผู้ชมอะเราจะจัดตัวเลขมาให้บันเทิงจุกๆไปเลยก็แล้วกัน จด เลย
เริ่มกันที่นักร้องลูกทุ่งหมอลำบอสบอยสิริชัย
คนนี้ชื่อนี้แน่นอนจริงค่ะที่ลุ้นอยากจะดวงดีนะ
หลังจากที่ฟาดเคราะห์รถตู้ของทีมประสบอุบัติเหตุค่ะเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา
โดยงานนี้ค่ะเจ้าตัวก็เลยขอไปซื้อ ลอตเตอรี่เลขป้ายทะเบียนรถตู้คันดังกล่าวซะเลยแม่น
คุณผู้ชมสังเกตดีๆนะดูป้ายรถตู้
อีกแล้วอะสี่สองเนี่ยวนนะ
ห้าเห็นไหมล่ะ ห้าเห็นไหมล่ะเออ เลยนะ
มันไม่ออกจากห้าจริงๆขนาดงวดที่แล้วห้านะ

กับสองศูนย์สี่ พร้อมกับบอกว่าเผื่อจะได้เงินซื้อรถคืนเพราะรถที่พังไปก็เอาก็ยับอยู่เหมือนกันนะคะ
คุณผู้ชมไปต่อพี่ใหม่พัชรีค่ะคุณผู้ชมค่ะอะคุณผู้ชม
อย่างที่บอกใกล้วันถ่ายทอดผลสลากินแบ่งรัฐบาลและ สิบหก มีนาคมนี้
แล้วก็ไม่ใช่แค่ซื้อใบสองใบนะคุณผู้ชม เธอและผู้จัดการส่วนตัวเหมาเหมาไปเลยจ้า
หมดแผงแผงนี้พี่ขอเกลี้ยงจริงๆคุณผู้ชม อีกนิดนึงก็คือยกแผงไปเลยอะสีน้ำเงิน
นะเออขอเหมาไปเลยละกันพ่อค้าแม่ค้าดีใจได้กลับบ้านแล้วจ้ะ
งวดนี้ไม่ขออะไรมากขอแค่สามสิบล้านก็พอ
พอ งวดนี้ก็ไม่ขออะไรมาก ขอรางวัลที่หนึ่งสองใบก็พอ โอ้ หมานแท้

เออนะคะคุณผู้ชมค่ะสุดยอดเลยค่ะยังไงก็ไม่เลิกร้องหมอลำนะคะ
ถ้าถูกอะนะเพราะมันคือสิ่งที่ชอบ
ซึ่งรวมแล้วลอตเตอรี่ที่ซื้อเมื่อวานทั้งหมดเนี่ย

เลขมาอีกแล้ว สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย สองหนึ่งห้า มาอีกแล้ว
ไม่รู้ว่าซื้อทั้งหมดกี่ใบนะคะแต่ขอถูก สามสิบ ล้านนะจ๊ะ
เป็นกำลังใจให้สาวใหม่กันด้วยค่ะ
คุณผู้ชมค่ะก็แล้วแต่ โชค นะของ แบบนี้ เจ้า ก็จะ แม่นดีก็ขอให้
คุณผู้ชมไปต่อกันเลยดีกว่าเรไลไลฟ์สด
คนนี้บอกเลยว่าโอ้ยเข้าเป้ามาหลายงวดแล้วเหมือน กันนะคะ แม่เนาะ
เพราะว่าอะไรเข้าสายมูอย่างเต็มตัว
ล่าสุดนะคะจำได้ไหมงวดที่แล้วเนี่ยเธอไปไหว้แม่พึ่ง
แล้วล้วงเลขได้ ห้าสิบ ห้า ตรงเป๊ะเลย ห้าค่ะ

หลายคนแบบโอ้โห เออทำไมมือดีล้วงได้แบบตรงขนาดนี้
ล่าสุดค่ะไปมูเตลูต่อไม่รอแล้วนะขอพรต่อเลยแล้วกัน
ล่าสุด เดินทาง ไปไหว้ ขอพร วัดราง หมัน อำเภอ กำแพงแสน ค่ะจังหวัดนครปฐมคะ สำหรับหลวงปู่แพ้วนะคะอายุท่าน ตอนนี้ เกิน ร้อยปีแล้ว
ที่วัดแห่งนี้ขึ้นชื่อมากเลยนะคะเพราะมีเกจิชื่อดัง
อย่างหลวงปู่แพ้วค่ะตอนนี้ท่านอายุร้อยปีกับอีกสี่เดือน
ไม่ใช่ว่าที่ใครจะมาเจอท่านได้ง่ายนะคะ
ท่าน เนี่ยลง มาพบ ญาติโยม สอง เวลา เท่านั้น นะคะ แค่ว่าท่าน ออกมา วันนี้ ก็ถือ
ซึ่งวันที่สาวเลไลเนี่ยเดินทางไปเรียกว่าโชคดีมากๆ
ได้เจอกับหลวงปู่แพ้วค่ะแถมท่านยังให้พรมาอีกด้วยนะ
อันนี้ถือว่าโชคดีมากเลยคุณผู้ชมค่ะ
พระเกจิชื่อดังขนาด นี้มาให้ พรเออ นะคะร้อยกับอีกสี่เดือนอายุของท่านค่ะอายุยืนจังเลยเนาะยกมือไหว้ก่อนนะเออค่ะ
ซึ่งหลังจากที่ทำบุญนะคะเสร็จแล้วก็ถึงเวลาที่เหล่า เอฟ ซี รอคอย
คือ การเสี่ยง โชคค่ะ สาว เรไรเนี่ย ไม่ทำให้ ผิดหวังเลยนะจ๊ะจัดเต็ม ค่ะเพื่อ แฟนๆที่ ติดตามว่า แต่จะ อง แล้วก็ตั้งจิต อธิษฐานนะคะตอนนี้ สมาธิ รวบรวม มา เรียบร้อยแล้ว นะคะอี พี นี้
เลข อะไร จับตาดูให้ดีค่ะ เราจะได้เลขอะไร กัน แล้วก็

ขอสามตัวเลยค่ะงวดนี้

อ้าวนี่ยังไง๕๕๙โอ้ยแอบตกใจเหมือนกันเอาว่อที่แล้วทำหลวงออกมาตอนนี้

ก็เลยขอแถมอีกตัวหนึ่งแล้วกันนะคะไปเป็นเก้าก็เลยมาเป็น
เออคุณผู้ชมค่ะสาวเลไลก็บอกว่าอันนี้ตามความชอบเลยละกันเนาะ อืม
คุณผู้ชมโชคดีละกันไปต่ออีกคนละกันไม่หยุดค่ะ
แม่ฮายค่ะเธอได้โพสต์คลิปนี้พร้อมกับข้อความว่า
ใกล้วันสลากินแบ่งรัฐบาลออกกลับถึงบ้านมีลูกนกตกลงมา ตัวเนี่ยไหนอะ
ยังแดงๆอยู่เลยคุณผู้ชมช่วยดูกันหน่อย มันมี มดกัด ด้วยนะ เออแม่เนี่ยโพสต์ถามมันหมายความว่ายังไงเนี่ยเออช่วยบอกกันหน่อยมันจะยุ่งกัน ไปใหญ่นะคุณ เรื่องของเรื่องก็คือว่า อ๋อโอ้ยตัวเล็กๆเลยอะ ตัว แดงอยู่เลยอะ เออ
คุณแม่ฮายเนี่ยเธอกำลังเดินเข้าบ้านเห็นลูกนกเนี่ยตกลงมาที่พื้น
แล้วก็โดนมด กัดด้วยเธอ ก็เลยช่วยเหลือทันทีค่ะ อืม
อันนี้ไงบุญหนุนนำแล้วนะ แม่อาจจะถูกเลขก็ได้นะ จริงๆ
ซึ่งในคลิปคุณแม่เนี่ยยังมีแซวนะคะไม่รู้ว่าแซวตัวเอง
ว่าแซวชาวเน็ตว่าอุ๊ยใกล้วันสลากินแบ่งรัฐบาลออกแล้วด้วย
อุ๊ยใช่แล้วล่ะจะรออะไรบ้านเลขที่ก็ต้องมาแล้วแหละ
คุณผู้ชมค่ะนี่หนูถามแทนชาวเน็ตนะคะ
ที่จริงเราก็ไม่ได้อยากรู้เลยเนาะ ใช่ไหมคุณผู้ชม ใช่
ไม่ต้องกลัวนะคะดิฉันมีคำตอบเพราะว่าพี่แจ๊กกะรีนของเรา
เคยไปบุกถึง บ้าน แม่ฮายมา แล้ว เลขที่บ้านก็คือ หนึ่งสองหกทับแปดค่ะเออ ไปเยี่ยมมาแล้ว เออ คือ
ตามนั้นเลยคุณผู้ชมค่ะหนึ่งสองหกทับแปด แม้ หล่นลงมารู้วันซะ ด้วยนะ เข้ามากำลังจะเดินเข้า บ้าน
ช่วยนกก็ถือว่าได้ทำบุญด้วยนะคุณผู้ชม

เขามีมาฝากแฟนคลับนักเสี่ยงโชคเหมือนกันค่ะ

เป็นคลิปคุณแม่ตั๊กตื่นเต้นในความสวยของดอกกุหลาบ

พร้อมกับบอกว่าดูดีนะมีกี่ดอกนะคะ

ซึ่งกุหลาบนี้คุณมะตูมก็ให้คุณแม่ตั๊กนะคะ

แฟนคลับก็เข้ามาคอมมงคอมเมนต์กันใหญ่โตเลยค่ะ
ซึ่ง ท้ายที่สุดแม่ตั๊ก ของเราก็ นับ นะคะอันนี้ เป็นต้น กุหลาบที่ มะตูม
นับไปนับมาแล้วดิฉันก็ช่วยนับด้วยค่ะ
นับได้ทั้งหมด สิบเอ็ด ดอก
เอ๊ะหรือ ว่าจะไม่ นับดอกที่ยังไม่บาน ดี นะคะ อันนี้เป็นต้นกุหลาบ ผู้หญิงสว
บานสวยงามมากจริงๆนะคุณผู้ชมค่ะเออมันซ่อนอยู่ไง ดอกตูม ข้างหลังไงข้างหลังไง ใช่นะคะไปต่อเนื่องกันเลยดีกว่ากับเจ้าพ่อตัวเลขคนนี้ปังแน่นอน
ค่ะ พี่มนต์สิทธิ์คำ ซอย ใกล้จะถึงวันออกสลากกินแบ่งรัฐบาล ใช่ไหมคะ โอ้ราคาปกติ สองร้อยสองร้อย
ตั้งใจตรงปีไปซื้อลอตเตอรี่เลยค่ะ

แม่ค้าเขาบอกอุ๊ยอายหน้าคุ้นเด้
ขอถ่ายรูปหน่อยซึ่งแม่ค้าคิดว่าพี่มนต์สิทธิ์เป็นใครคุณผู้ชมรู้ไหม

หนูจะถ่ายรูปด้วย
ถ่ายรูปเลยใคร

อ้าวแม่ค้าขายลอตเตอรี่หาว่าผมเป็นยิ่งยง

ดูหน้าชัดๆสินะยงอะไร

สรุปนะคะก็คือเป็นพี่มนต์สิทธิ์

แต่ที่แน่ตัวเลขนะคะดิฉันสรุปมาให้เลย
หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม หก หนึ่ง สาม ศูนย์
เลขนี้ต้องเห่งแน่นอน

ส่วนคนนี้นะคะต้องเรียกว่าเป็นการเปิดตัวผลงาน
แล้วก็เป็นการ service เอฟ ซี แบบใหม่แบบสับ
ผลงานของการกลับมาในรอบสองปีค่ะ
ทำกลางเหล่านุชก็คือแฟนคลับนี่แหละค่ะ
มาให้กำลังใจกันแบบเนืองแน่นจริงค่ะ
แล้วที่บอกว่าเป็นการ service เอฟ ซี มิติใหม่
จากติดตามผลงานของศิลปินที่รักแล้วก็อยากได้โชคจากคุณเป๊กเหมือนกัน
ดูเอาสิคุณผู้ชมคุณเป๊กจะหยิบได้เลขอะไรไปดูเลยค่ะ ห้าสิบห้าครับ ชอบมากเลยนะคะ มันออกไปแล้วแล้วมันออกซ้ำได้ไหมล่ะ
ผู้ชมแฟนเพลงเหล่านุชเนี่ยเป็นนักเสี่ยงโชคเหมือนกันนะคะ รีบตะโกนทันทีเลยค่ะ
มันออกไปแล้วแต่ คุณผู้ชม อย่าเพิ่งมองข้ามเลขห้าไปนะคะ เพราะว่ามันมีความบังเอิญเกิดขึ้นเพราะว่าคุณเป๊กเขาพูดเนี่ยพูดออกมาเลยบอกว่าผมไม่ได้สัมผัสบรรยากาศแบบนี้มาห้าปีแล้ว วิ เลขห้ามาอีกแล้วแล้วตั้งแต่ข่าวแรกจนถึงปัจจุบันนะนาว อาติดตามทุกงวดยังไงอีกอะแม่อุ๊ย ห้า ห้า ห้า แล้วนะ ค่ะ
ตอนนี้เลย เลขห้าเยอะมาก คุณผู้ชมอย่าไว้วางใจนะคะหนึ่งถึงสิบ ไม่แน่นอนนะคะ ดูบันเทิงไทยรัฐแล้วก็จดไว้วันที่ สิบหก รวยก็ยังมี นั่นน่ะ

จะเมาตัวเลขกันไปใหญ่แล้วคุณผู้ชมค่ะ